ทางด้านของโฆษกระทรวงกลาโหมออกมา
เปิดเผยผลสำรวจความเห็นของประชาชน
ต่อเรื่องของเวทีการสร้างความปรองดองนะครับ
โดยประชาชนส่วนใหญ่ก็ความเห็นตรงกันนะครับ

ไม่มีผลเท่ากับการนิรโทษกรรมครับ

กับคำถามสี่ข้อของท่านนายกในวันพรุ่งนี้
พลตรีคงชีพตันตรวานิสโคศก
กระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงผลการรับฟังความเห็น
ของประชาชนจากเวทีการสร้างความสามัคคีปรองดอง
พบว่าประชาชนตื่นตัวแล้วก็ให้ความสนใจตอบ
ทางการเมืองมากที่สุด โดยมีความเห็นสอดคล้องกันว่าความขัดแย้งทางการเมืองมีสาเหตุมาจากการมองประโยชน์ที่แตกต่างกันของพรรคการเมือง และพรรคการเมืองควรจะยอมรับผลการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
อย่าไปสร้างวัฒกรรมที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง
พร้อมทั้งเห็นว่าความปรองดองไม่ใช่การนิรโทษกรรม
แต่ควรจะเร่งรัดการพิจารณาคดีทางการเมือง

ขณะที่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่กระทรวงมหาดไทยจะเปิดให้ประชาชนไปแสดงความเห็นต่อสี่คำถามของนายกรัฐมนตรี
โดยประชาชนที่ต้องการจะไปแสดงความคิดเห็นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขตเท่านั้น
รวมทั้งศูนย์บริการประชาชนหรือว่าที่สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ส่วนที่ต่างจังหวัดก็จะใช้พื้นที่ของศูนย์ดำรงธรรมในระดับอำเภอและก็จังหวัดในการรับฟังความคิดเห็น
โดยต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กรอกคำถามตามแบบฟอร์มที่จัดเตรียมเอาไว้ให้
โดยกระทรวงมหาดไทยก็จะสรุปคำตอบเสนอให้กับท่านนายกรับทราบทุกๆสิบวันครับ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเห็นประชาชนกับเรื่องของคำถามสี่ข้อของท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายที่ถามว่าท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมควรจะมีโอกาสเข้าสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่
หากได้เข้ามาแล้วจะให้ใครแก้ไข

ไปติดตามฟังเสียงของประชาชนกันหน่อยครับ

ถ้าทุกคนรู้อยู่แก่ใจนะว่า
โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะกลุ่มที่เขาหวังดีต่อชาติบ้านเมือง
เขาไม่ต้องการให้กลุ่มเก่ากลับมาหรอก
แต่มีใครจะห้ามได้ เพราะว่าเขามี เขามีวิธีการที่เขาจะกลับมาอีก หนูว่าอย่าเพิ่ง
อยากให้แบบว่าหาแนวทางเลือกใหม่ดีกว่าให้คนใหม่เข้ามาดีกว่า
เพราะว่าคนเก่าก็เราเคยเห็นผลงานเขามาแล้วบ้าง
อาจจะไม่พอใจในกลุ่มคนหลายคนนะคะ
อยากให้มีแนวทางเลือกใหม่เข้ามาบ้าง
เขาไม่ค่อยสุจริตอะไรอย่างนี้ค่ะกลับมา
แต่ว่าที่สุดแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือก
แต่ถ้าเป็นส่วนตัวเราเองเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงประเทศเราควรจะมีคนที่ซื่อสัตว์สุจริต
บริหารประเทศเพื่อให้ประเทศเราเจริญก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ